นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองซะทีเดียว
แต่ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยขับรถของป้ายหาเสียงของสอสอคนหนึ่ง

ขับรถอยู่ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวอุบล
ก็เดินหางานทำไปทำร้ายเขา
ฉุดเขาขึ้นรถแล้วเอาตัวเข้าไปข่มขืนนะคุณผู้ชม
ทั้งที่เธอเดินอยู่ริมถนนนะครับ
คนที่ก่อเหตุก็ขับรถหาเสียงอยู่แบบนี้ครับ
ภาพเหตุการณ์เนี่ยเป็นภาพที่ตำรวจสภเมืองชนบุรี
ไปจับกลุ่มนายสุพศแซ่โทอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ขับรถโฆษณาป้ายหาเสียงของสอสอพักหนึ่งเนี่ยแหละฮะ
หลังจากก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวนางสาวบีของ
ใช้นางสาวบีเป็นนามสมมุตินะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็เอาเธอไปข่มขืนนะฮะผู้เสียหายก็ไปแจ้งความไว้
แล้วสุดท้ายตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มนายคนนี้ได้นะครับ
นางสาวบีเล่าแบบนี้เดินทางมาจากอุบลเป็นสาวอุบล
มาหาญาติแล้วก็มาหางานทำในพื้นที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีครับ
อังคารเนี่ยออกมาเดินหางานทำในซอยวัดท้องคุ้งแล้วเกิดปวดปัสสาวะ
ก็เลยเดินเข้าไปในวัดไปเข้าห้องน้ำออกมาจากวัดออกมาจากห้องน้ำ
ไปเจอนายสุพศผู้ต้องหาก็เข้าไปสอบถามว่าบริษัทนี้อยู่ตรงไหนรู้จักไหมคะ
บอกทางหน่อยพอออกจากวัดแล้วอยากรู้ว่าไปทางไหน
พอรู้ทางแล้วก็เดินออกจากวัดไปนะฮะเมื่อวานช่วงบ่ายเดินอยู่ในซอยวัดท้องคุ้งเหมือนเดิม
เพื่อหางานทำก็ไปเจอนายสุพธอีกคนเดิมครับก่อนที่นายสุพธเนี่ยจะขับรถตามไป
จากนั้นนายสุพศลงมาจากรถแล้วฉุดนางสาวบีขึ้นรถไปพาขับรถไปในซอยศูนย์อนามัยแม่และเด็ก
แล้วก็จอดรถบริเวณป่าข้างทางซึ่งเป็นที่เปลี่ยวแล้วก็ชกไปที่ท้องของนางสาวบีหนึ่งครั้ง
แล้วก็ตบหน้าเธออีกนะครับตบหน้าเสร็จปุ๊บกระชากตัวเธอลงไปนั่งที่เบาะหลังที่ที่แคปข้างหลังเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ลงมือข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้ง ข่มขู่ว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครโดยเฉพาะตำรวจหากไปบอกเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
ข่มขืนเสร็จขู่เสร็จก็ปล่อยตัวเธอไป เธอก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษาพี่สาวก็เลยพากันไปแจ้งความนะครับ
นายสุพธพอโดนจับอ้างว่าก็ผู้เสียหายยินยอม นะฮะแต่ก็ยอมรับว่าข่มขืนจริงนะแต่ผู้เสียหายยินยอม
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายผู้เสียหายแค่ฉุดกระชากแขนเท่านั้นเอง
ตำรวจก็พาตัวไปชี้จุดทำแผนนะครับก่อนนำตัวไปดำเนินคดี
ส่วนผู้เสียหายก็ส่งตัวให้กับแพทย์โรงพยาบาลชลบุรีตรวจร่างกายว่าถูกข่มขืนจริงตามที่แจ้งความหรือไม่อย่างไรเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีกันต่อไปนะครับ